ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุน ความรักเริ่มสดใสมีคนน่ารักมีเสน่ห์เข้ามาแวดล้อม
เลือกมองคนที่เหมาะสมจะได้คู่ครองไปนานแต่มีเกณฑ์รักมีอุปสรรคเพราะคำพูดให้ระวัง
สุขภาพ ระบบทางเดินหายใจไม่ปกติ มีเกณฑ์ป่วยไข้โดยเฉพาะเพศชาย
รถยวดยานมีปัญหาเครื่องยนต์ให้ต้องหงุดหงิดรำคาญใจ การเงินมีลาภผลดี
มีผลตอบแทนจากการทำงานโดยเฉพาะการขายเครื่องสำอาง งานบันเทิง
ธุรกิจเสื้อผ้า อัญมณี การธนาคาร จะทำรายได้ให้อย่างดี มีเงินคล่องมือ
การงานมีโอกาสดีได้รับประโยชน์จากการสมาคมคบค้ากับคนที่มีชื่อเสียง
ผู้มีบารมีทางการเมืองจะช่วยเหลือเกื้อกูลในระยะยาว
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์